เอาล่ะคุณผู้ชมคะไปกันต่อเนื่องเลยเหตุการณ์นี้มีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ไปเดินขอข้าวขอน้ำชาวบ้านทุกวันช่วง สิบถึงสิบเอ็ด โมง
ครับ อืม ชาวบ้านสงสัยอะเฮ้ยพระเหรอ พระมาขอข้าวขอน้ำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ไปถามว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่าโวยวายค่ะโวยวายลั่นสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่เลยค่ะ

หนูไม่กลัว หันมาด่าเลย แจ้งตำรวจมา หนึ่งเก้าหนึ่งเรียกตำรวจมาเลย เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมามาดึงผ้าดึงผ่อนก็ดิ ก็มัน ป้า

ได้ยินเสียงชาวบ้านไหมบอกเดินทุกร้านเลย

ค่ะ ที่ อ่าอยู่ระแวกระ เห็นรางรถไฟ อยู่เนี่ย
กเดียวกันกับรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ รถไฟฟ้ารถไฟแถวแถววงเวียนใหญ่ครับ
แล้วก็มีร้านกงร้านค้าเนี่ยเต็มพื้นที่แบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
โพสต์คลิปชายแต่งกายชุดคล้ายพระสงฆ์
ไปเดินขอขนมขอน้ำขออาหารกับชาวบ้าน
พ่อค้าแม่ค้าบริเวณสถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ
ตอนสักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โมงเช้า
พฤติกรรมแบบนี้มันก็เลยทำให้อดสงสัยไม่ได้อะ
พ่อค้าแม่ค้าบริเวณนั้นเขาสงสัยว่าอุ้ยนี่มันพระจริงหรือพระปลอมเนี่ย
ก็เลยสอบถามว่ามาจากวัดไหน
คนนี้ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์คนนี้ก็แสดงอาการไม่พอใจ
เอะอะโวยวายแถมในย่ามเนี่ยรู้ไหมคุณมีอะไรอยู่ในย่าม
มีมีด พกมีดมาด้วย เอา

เอาล่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะคะ
ไปที่ข้างสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่
ไปเจอคุณพิชาพิชามรนะคะโชติโรจนพิทักษ์หรือว่าคุณก้อยเป็นแม่ค้าขายขนมบอกว่าชายแต่งกายคล้ายพระในคลิปมักจะ
น้ำกับคนย่านนี้เป็นประจำเลย
สงสัยพอไปถามว่าพี่เป็นหลวงพี่เป็นพระวัดไหน
คำตอบที่ได้รับก็คืออุ้ยมึงไม่รู้หรือว่ากูพระปลอม
เอ้า บอกมาอย่างนี้เลยนะคะเออ
บอกให้ไป จึงบอกให้ไปทำบุญกับพระจริงเท่านั้น
คำตอบที่ได้กลับมาคือกูรอมึงเก็บร้านก่อน
เดี๋ยวกูจะบวกแล้วก็เดินด่าไปด่ามา
พระเขาก็แสดงออกมาแล้วว่าเขาไม่ใช่พระจริงๆอะนะคะ

เอาละนางสาวน้ำฝนแซ่จางแม่ค้าน้ำเล่าอีกคนนึงบอกว่า
ชายคนดังกล่าวมาเจอเขาที่ร้านนะคะมาขอน้ำไปหนึ่งแก้ว
เอาน้ำไปหนึ่งแก้วแล้วก็ไม่ได้ให้เงินก็ไม่ได้คิดอะไร

พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเอะใจเข้าไปถามขอดูใบสุทธิพระ
ก็เลยทำให้ชายคนนี้ไม่พอใจหนักเข้าไปใหญ่
เอะอะโวยวายชักมีดขึ้นมาขู่
คาดว่าไม่ใช่จะพระไม่น่าจะใช่พระแถวนี้แน่นอน

ใช่ครับ ลักษณะของเขาเองเราทำให้สงสัยไหมว่า
แบบว่าจะพระจริงหรือพระปลอมแต่ว่าในใจ สงสัย
ค่ะสงสัยคือแบบว่าถ้าเป็นพระจริงเนี่ย
เขาจะไม่มามาขอเรามันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะแบบว่าพร้อมที่จะให้ไหม
เขาจะไม่มาขอเลยแต่อันนี้เขามาขอ
ก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมขออะไรอย่างนี้
มันบางทีเราอาจจะไม่สมัครใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
นี่เคยเห็นกี่ครั้งแล้ว
คือประมาณสี่ครั้งค่ะเท่าที่จำได้
ก็ทันรูปแบบเนี้ยแบบเดียวเลย แบบ
อาจจะแบบว่าไม่ได้ออกอาการแบบประมาณนี้ค่ะ
โอ้คือเมื่อวานก็เกี้ยวกราด
เชี่ยวกราดมากค่ะเพราะว่าเขาเขามีมีดด้วย
แล้วเขาทำร้ายร่างกายคนบริเวณนี้ไหม
ไม่มีนะคะคือมีแค่กระชากกัน

เกรี้ยวกราดมากมีมีดอยู่ในย่ามด้วย